ส่วนอีกประเด็นนึงเนี่ยมีตำรวจตชดไปโพสต์ผ่านทางเว็บเพจ
มีการโกงเงินเรื่องของเบี้ยยังชีพค่าเสี่ยงภัย
ทีนี้นักข่าวก็ถามผบตรว่าเรื่องนี้มันมีการทุจริตแบบนี้จริงไหม
โกงจริงหรือเปล่า เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยนะคะหน้าจอ
คือเป็นข้อความที่ทางเพจเนี่ยเขามีการโพสต์ โดยรายละเอียดเนี่ยก็บอกถึงเรื่องของ
ตำรวจตระเวนชายแดนภาคสี่ปฏิบัติหน้าที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้
เขาก็เผยแพร่บอกว่ามีผู้บังคับบัญชาโกงเงินเบี้ยเลี้ยงของตำรวจตระเวนชายแดนภาคสี่
เนื่องจากตลอด สาม ปีที่ผ่านมาตั้งแต่ปี ห้าแปด จนถึงกันยายนปี หกสิบ
ได้รับเบี้ยยังชีพ หกพันหนึ่งร้อยสามสิบ บาท แล้วก็ได้ค่าเสี่ยงภัยอีก หนึ่งพันห้าร้อย บาททุกเดือนนะ
แล้วพอมาเดือนตุลาคม หกสิบ ถูกตัดเบี้ยเลี้ยงไป สองพัน บาท
แปลว่าได้รับเบี้ยเลี้ยง สี่พัน บาท จนถึงเดือนมกราคม หกสิบเอ็ด
แล้วที่ผ่านมาคุณผู้ชมจะมีการโอนผ่านทางกรมบัญชีกรมบัญชีกลาง
จะโอนผ่านทางกองกำกับแล้วก็กองร้อย
ทีนี้เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาวันที่ ห้า มีนาคม
กรมบัญชีกลางมีการโอนเงินตรงมายังบัญชีปลายทางเลย
มาผ่านถึงตำรวจต่อชดเลยไม่ผ่านกองกำกับไม่ผ่านกองร้อย
ยอดที่เขาได้เขาบอกว่าได้เกือบหนึ่งหมื่นบาท
ที่บอกว่าก่อนหน้านี้โดนหักเหลือเท่าไหร่ สี่พัน กว่าบาท
แต่ทำไมพอโอนตรงผ่านเลยได้รับเกือบหนึ่งหมื่นบาท
แล้วไม่เคยเห็นยอดนี้เลยนะคะตลอดระยะการทำงาน
ในพื้นที่ สาม ปีที่ผ่านมา
แต่ทีนี้พอได้เกือบหนึ่งหมื่นบาทแล้วเนี่ยทางกองร้อย
บอกว่าให้โอนกลับไปที่กองร้อยก่อน ก็น่าจะเอาไปหักก่อน
แต่หากค่าอะไรไม่รู้ครึ่งหนึ่งของยอดที่ควรจะได้รับนะคะ
ทีนี้พอสอบถามพบตรท่านก็บอกว่า
มีการสั่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อได้จริงเรื่องนี้แล้ว
ตรวจสอบแล้วพบว่าเป็นความเข้าใจผิดของตำรวจใหม่
ที่อาจจะยังไม่เข้าใจเรื่องของระบบการโอนเบี้ยเลี้ยงใหม่

ฟังผบตรชี้แจงเรื่องนี้นะคะ มานานแล้วตั้งกรรมการอยู่นะครับคืออาจจะเป็นการเข้าใจผิดนะครับนะครับแต่เราก็
ไม่ได้ให้ไม่ได้แบบ เอ่อนิ่งเฉยนะครับหรือไม่ได้ปล่อยปละละเลยก็ให้หน่วยต้นสังกัดเขา ตั้งกรรมการแล้วครับ เข้าใจผิดนี่คือกรณียังไงครับท่าน ก็คือเด็กใหม่ๆเนี่ยเขาอาจจะไม่เข้าใจในระบบหรือ
แต่นะครับแต่ก็ดีนะฮะที่ที่ได้มีการร้องเรียนขึ้นมา
ก็จะได้ตรวจสอบด้วยว่าจริงหรือไม่จริงอย่างไร

อาจจะเป็นการโอนเงินแบบรูปแบบใหม่ไหมครับ

นอกจากนี้นะคะผบตรก็ยืนยันว่า
ไม่น่าจะมีการโกงเงินเบี้ยเลี้ยงของตำรวจที่ปฏิบัติงานอยู่แล้ว

บอกว่าห้ามมีกรณีแบบนี้เกิดขึ้น

ทั้งเรื่องของการเบิกจ่ายเงินทั้งหมดซึ่ง
ก็อยู่ระหว่างการสอบสวนของคณะกรรมการนะคะ

ไม่มีผู้บังคับบัญชาคนไหน

แต่ถ้ามีจริงก็ไม่ปกป้องแน่
ไม่เอาไว้แน่ก็จะเอาผิดแน่นะคะ